ศิลปินน้องใหม่ของค่ายเลย

รักแล้วหล่อมาก
ขุนบอกเลยว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็โสดจีบได้จ้า
ส่วนเรื่องงานแสดงจะลองชิมลางตามอย่างพี่ชายเจ้านายหรือเปล่า
ไปฟังลีลาการตอบคำถามของว่าที่ซุปตาคนใหม่กันบ้างดีกว่าค่ะ

เพิ่งลองเพิ่งออกอาทิตย์สองอาทิตย์เอง
งานแสดงแบบพี่เจ้านายเขาก็มี

มีติดต่อมาแต่ขุนเล่นยังไม่น่าได้

Play by the rules, play by the law ก็เหมือนตามกฎอะไรแบบนี้ครับ โสดครับโสดโสด จีบได้ครับ พี่จีบได้เลยครับ เกรงใจพ่อ จีบได้ไหมคะ จีบยังไงคะ ไม่ไหวอะค่ะเกรงใจพ่อ จริงนะคะอืมแต่พ่อมาทุบหัวนะคะ